เรื่องราคาแพงเอ๊ะคุณสัญญงสัญญาเอาไว้ว่าจะมาชงมาโชว์ไอ้ไข่มุกที่ว่าแพงๆเนี่ย

ตายแล้วเกือบลืมไปเลย
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยนะคะ

นี่แหละคุณผู้ชมไข่มุกที่แพงที่สุดของที่นี่นะคะ
วิบวับวิบวับโอ้ยสะท้อนตามากเลยค่ะ

ดาเบาคุณชนะสนใจซื้อไปฝากใครที่บ้านไหมล่ะ?
โอ้โหคุณเห็นราคาที่ขึ้นไหม?

ล้านสามแสนบาทเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าความพิเศษของไข่มุกชุดนี้ก็คือ

ขนาดรวมไปถึงสีสันเนี่ยมันก็จะต้อง

คุณชนะไม่ยอมจ่ายค่าไข่มุกอันนี้ให้ไง

ว่าจะเอากลับมาฝากที่สตูแล้วแหละ

ราคาเนี่ยเท่าบ้านหลังนึงอะ
บ้านบางทีถูกก็ด้วยนะแต่ว่ามันก็มีคุณค่าของ
ใช่แต่ว่าอันนี้สองล้านนี่คือทั้งเส้นนะคะ
เพราะว่าเส้นที่เราสังเกตดูคุณเห็นไหมว่า
ลักษณะความกลมสีของมัน
หรือว่าทุกอย่างมันจะใกล้เคียงแล้วก็เท่ากันมาก

ธรรมชาติ มีการมาดัดแปลงมาทำให้กลมเท่ากันใช่ไหม
ผ่านกระบวนการเลี้ยงมาแบบปกติเลยนะคะ

สองล้านสามแสนบาทค่ะคุณค่ะ
เอาล่ะไม่เป็นไร ดิฉันขอใส่แล้ว